จะพาคุณผู้ชมไปย้อนรอยสถานที่สำคัญ

สหรัฐอเมริกา ติดตามได้จากรายงานของคุณชัยรัตน์ถมยา
สหรัฐอเมริกาเป็นเมืองแห่งการศึกษา
แล้วก็เป็นสถานที่ตั้งของมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง

ที่นี่คือสถานที่ที่สำคัญทางประวัติศาสตร์
เพราะเป็นสถานที่ที่เสด็จพระราชสมภพ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
ซึ่งเป็นกษัตริย์พระองค์แรกและพระองค์เดียว
เสด็จพระราชสมภพในสหรัฐอเมริกาครับ
ที่หัวมุมถนนเอเลียสและถนนเบนเน็ต
ในเมืองเคมบริดจ์รัฐแมสซาชูเซตส์แห่งนี้
คือที่ตั้งของจตุรัสภูมิพล
แต่เดิมจตุรัสภูมิพลตั้งอยู่ฝั่งตรงข้ามกับที่ตั้งปัจจุบัน
แต่เนื่องจากตั้งได้ไม่นานแผ่นป้ายได้หลุดหาย

ทางมูลนิธิสถานที่พระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พร้อมกับความร่วมมือกับทางเมืองเคมบริด
ได้จัดสร้างแท่นจารึกการพระราชสมภพ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขึ้นอย่างที่เห็นในปัจจุบัน
คุณชนธนีแก้วโรธประธานมูลนิธิบอกว่า
มีอุปสรรคอย่างมากในช่วงแรกตั้ง
และต้องเจรจากับนายกเทศมนตรีของเมืองมาหลายสมัย

ได้ทำให้คนอเมริกันรู้จักเมืองไทยมากยิ่งขึ้น
คนอเมริกันรู้จักพระเจ้าอยู่หัวมากขึ้น
คนอเมริกันรู้จักเมืองไทยมากขึ้น
หลังจากที่เราตั้ง อนุสรณ์สถานนี้แล้ว
เพราะว่าเราเราเลือกทางเมืองทางทาง city work กับเรา
ว่าจุดไหนที่จะเป็นจุดที่
High Traffic ที่คนผ่านไปผ่านมา

เราก็มาแอบดูว่า
คนผ่านมามีสักกี่คนที่จะหยุดมอง

เราเราก็อ่านนะคะเราได้รับอีเมลได้รับโทรศัพท์
จากคนอเมริกันมากพอสมควรนะคะ
หลายคนก็รู้จักเมืองไทยรู้จักพระเจ้าอยู่หัว
รู้จักสมเด็จย่าของเราหลายคนโทรมาขอบคุณมาก

เขาตื้นตันใจอะไรในในในลักษณะนี้

ที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระบรมราชนกและสมเด็จพระบรมราชชนนานี

เมื่อครั้งที่ทรงประทับและทรงศึกษาอยู่ที่รัฐแมสซาชูเซต
ซึ่งติดอยู่ด้านหลังของอนุสรสถาน
ปัจจุบันมูลนิธิได้จัดทำแผ่นทองสำริด
ไปติดตามบ้านและสถานที่ที่สำคัญ สิบ แห่ง
ที่นี่คือบ้านเลขที่ สิบเอ็ด ถนนฮอทอนเคมบริดจ์
ซึ่งเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ได้ถูกย้ายทั้งหลังมาจากที่ตั้งเดิม
ซึ่งอยู่ที่เลขที่ สี่สิบห้า บนถนนแบรโต
ที่ตอนนี้ได้กลายเป็นร้านขายเสื้อผ้า
โดยบ้านหลังนี้ตอนที่อยู่ในที่ตั้งเดิม
เคยเป็นที่ประทับของสมเด็จพระมหิตราธิเบศ
อดุลยเดชวิกรมพระบรมราชนก
ระหว่างปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพัน
ขณะที่ทรงศึกษาเตรียมแพทย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยฮาวาด
ส่วนนี้ก็คืออาคารเลขที่ สิบเอ็ด บนถนนสตอรี่ เคมบริดจ์
สมเด็จพระบรมราชนกทรงย้ายเข้าไปประทับ

จนกระทั่งส่งเข้าศึกษาที่โรงเรียนสาธารณสุข
ซึ่งจัดตั้งขึ้นโดยมหาวิทยาลัยฮาวาด
ร่วมกับมหาวิทยาลัย เอ็ม ไอ ที
ในช่วงเดียวกันนี้เองที่นางสาวสังวานตลพัฒน์
สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี
ส่งได้รับทุนการศึกษาให้มาทรงศึกษาวิชาพยาบาล
และอาคารเลขที่ สี่สิบสี่ บนถนนแลงดอน เคมบริดจ์แห่งนี้
คือสำนักงานผู้ดูแลนักเรียนทุนของไทย
สหรัฐอเมริกาในสมัยนั้น
ซึ่งสมเด็จพระบรมราชชนนีประทับอยู่ที่นี่เป็นเวลาสั้น
คุณเจมส์เชียร์หนึ่งในผู้ที่อาศัยอยู่ในอาคารแห่งนี้
ได้นำหนังสือแม่เล่าให้ฟังฉบับภาษาอังกฤษ มาเปิดให้ดูภาพถ่าย
จุดที่สมเด็จพระบรมราชชนนีทรงยืนฉายพระรูปตรงมุมอาคารตึก

และเล่าให้ฟังว่าตั้งแต่มีแผ่นจารึกมาติดอยู่ที่หน้าอาคาร
ก็มีคนจำนวนมากหยุดอ่านคำอธิบายประวัติศาสตร์ที่สำคัญนี้

หลังจากที่ประทับอยู่ที่อาคารดูแลนักเรียนไทยได้ไม่นาน
สมเด็จพระบรมราชชนนีได้ทรงย้ายมาประทับที่บ้านเลขที่ สิบห้า

เพื่อส่งเตรียมเข้าศึกษาวิชาพยาบาลที่วิทยาลัยซิมมอนส์

เป็นของคุณหมอโจโซเล็ตที่ยังคงดูแลบ้านหลังนี้เป็นอย่างดี
โดยคุณหมอโจบอกว่าภูมิใจที่บ้านหลังนี้มีความสำคัญทางประวัติศาสต
ทั้งต่อคนไทยและคนอเมริกัน
ผู้อำนวยการกองประวัติศาสตร์ของเมืองเคมบริชบอกว่า
การมีเจ้าชายจากต่างแดนโดยเฉพาะจากเอเซีย
มาศึกษาที่เคมบริดจ์บอสตัน
ถือเป็นเรื่องพิเศษในสมัยนั้น
มีการรายงานเรื่องราวของสมเด็จพระบรมราชนกอย่างต่อเนื่อง

เมื่อพระโอรสที่พระราชสมภพที่นี่
เสด็จขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์
ในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหรัฐอเมริกา

หนึ่งในสถานที่ที่ทรงเยือนในบอสตัน
ก็คือวิทยาลัยสาธารณสุข
มหาวิทยาลัยฮาวาดแห่งนี้

คือสถานที่ที่สมเด็จพระบรมราชนก
ทรงศึกษาวิชาการสาธารณสุข

ได้ส่งพระราชนิพลรายงานเรื่อง
ซึ่งเป็นสิ่งที่พระองค์สนพระราชหารุทัย
ห้องสมุดของมหาวิทยาลัยในปัจจุบัน
ยังมีการเก็บเอกสารต่างที่เกี่ยวข้องไว้เป็นอย่างดี
มีหนังสือรายชื่อของนักศึกษาที่เข้าศึกษาในช่วงนั้น
โดยสมเด็จพระบรมราชนกทรงพระกรุณาโปรดให้ใช้ชื่อว่า
นายมหิดลสงขลา โดยไม่โปรดให้ใช้คำว่าเจ้าชายนำหน้า
โจเซฟเรน อาจารย์ประจำคณะสาธารณสุขมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดบอกว่า
พระราชจริยวัตรที่เรียบง่ายทรงถ่อมตัว
เป็นสิ่งที่มีการพูดถึงจนถึงทุกวันนี้
อาจารย์โจเซฟบอกว่าสมเด็จพระบรมราชนก
เป็นนักเรียนต่างชาติคนแรกที่มาเรียนที่นี่
และทางมหาวิทยาลัยก็ตื่นเต้นที่เห็นคนต่างชาติสนใจในเรื่องสาธารณสุข I only know uh, what I've learned from the records. I chaired the archives committee at the Harvard.

พูดถึงโชคพลักษณะเที่ยวกับศรีมดี
การมาทรงศึกษาของสมเด็จพระบรมราชนก

ยังทรงเป็นผู้บุกเบิกที่ทำให้นักศึกษาต่างชาติ

แต่สิ่งหนึ่งที่สมเด็จพระบรมราชนก

ในอนาคตพระโอรสของพระองค์จะเสด็จขึ้นครองราช
เป็นพระมหากษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่พระองค์หนึ่งในประวัติศาสตร์
และได้ยึดหลักแนวคิดการดำเนินชีวิตที่เรียบง่ายตามพระราชบิดา

ซึ่งแต่เดิมมีชื่อว่าโรงพยาบาลเคมบริดจ์
สถานที่พระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ถึงแม้ปัจจุบันหลายส่วนของอาคารจะมีการทุบปรับปรุงไปบ้าง
แต่ยังคงรักษาอาคารเก่าบางส่วนไว้
และอาคารด้านหน้าที่ติดกับถนนแห่งนี้เชื่อกันว่า
เป็นสถานที่พระราชสมภพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โดยห้องชั้นสองเคยเป็นห้องในการทำคลอด
ที่นี่มีแผ่นป้ายจารึกอธิบายถึงความสำคัญของอาคารแห่งนี้
จากมูลนิธิสถานที่พระราชสมภพ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาติดอยู่ด้วย
ไมเคิล ออโคเนล รองประธานโรงพยาบาลเมาท์ออเบิร์น
เล่าถึงความภูมิใจกับการที่โรงพยาบาลแห่งนี้
เป็นสถานที่พระราชสมภพของกษัตริย์จากประเทศไทย It's one of those uh, famous events that happened in the world, and we're proud that Mount Auburn could be part of that birthplace uh, back in nineteen twenty-seven. Um, everyone at the hospital knows about it, and we tell all expectant families that the king was born here, and we say how he's a long
Reigning monarch born on U S soil. So it's very exciting for us at Mount Auburn. นอกจากแผ่นจารึกด้านนอกแล้ว

ได้มีการจัดแสดงประวัติของโรงพยาบาล
และแน่นอนว่าได้มีการระบุถึงความสำคัญ
ของการเป็นสถานที่พระราชสมภพ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไว้ด้วย
อีกสิ่งหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นพระจริยวัตรที่เรียบง่าย
ของสมเด็จพระบรมราชนกคือการเลือกสถานที่ประทับ
ถึงแม้จะมีพระโอรสและพระธิดาสามพระองค์
แต่ก็ทรงเลือกอาคารที่พักที่เรียบง่าย
และนี่ก็คือบ้านเลขที่ หกสิบสาม ถนนลองวูด เมืองบรุกไลน์
ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ได้เคยประทับในช่วงที่ยังทรงเป็นทารก
จากป้ายจารึกของมูลนิธิด้านหน้าแล้ว

ก็จะมีการจัดแสดงพระราชประวัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย
ในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ถึง
สมเด็จพระบรมราชนกได้ส่งเช่าห้องบริเวณชั้นหนึ่งของอาคารแห่งนี้
แต่ตอนนี้ได้ถูกแบ่งออกเป็นห้องชุดสอง

ซึ่งตอนนี้เธอเพิ่งจะย้ายออกและเตรียมห้องให้คนอื่นมาเช่า
เนื่องจากต้องไปดูแลแม่ที่ชรา
ห้องที่มีกระจกด้านหลังถือเป็นหนึ่งในมุมที่ทรงโปรด
ไม่รู้มาก่อนว่าเคยเป็นที่ประทับของพระมหากษัตริย์จากประเทศไทย
แต่ภายหลังก็มาทราบจากคุณชนธนีประธานมูลนิธิและเพื่อนบ้าน
ซึ่งเธอก็รู้สึกตื่นเต้นมาก
เทเลอร์และทรูดี้ฮาเวิร์ดสองสามีภรรยาที่ทำงานด้านการแพทย์
จะย้ายเข้ามาอยู่ในห้องชุดอีกห้องที่เหลือได้ไม่นาน
พื้นที่บริเวณที่ติดกับหน้าต่างด้านหน้า
เป็นมุมหนึ่งที่ทรงโปรดของสมเด็จพระบรมราชนก
เทเลอร์และทรูดี้ไม่รู้มาก่อนเช่นกันว่า
ห้องนี้เคยเป็นที่ประทับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
แต่เมื่อรู้ทั้งคู่ก็รู้สึกตื่นเต้น

จะมีคนมายืนดูแผ่นป้ายจารึกหน้าอาคาร
ตัวเขาเองและภรรยาได้มีการค้นข้อมูลเพิ่มเติม
เกี่ยวกับประเทศไทยและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
โดยหวังว่าจะสามารถให้ข้อมูลกับคนที่อาจจะมาถามเพิ่มเติมได้อย่างถูกต้อง
แต่ที่สำคัญทั้งสองภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่ง
ของสถานที่ทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญนี้

และเขาเป็นหนึ่งของเรา
ห้องแต่ละห้องจะมีประตูเปิดไปยังบันไดที่จะขึ้นไปที่หลังคาของอาคารได้
ซึ่งหนึ่งในรูปถ่ายที่สมเด็จพระบรมราชนกทรงอุ้มพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ก็เชื่อว่าอาจจะถ่ายบนหลังคาอาคารแห่งนี้
โครงการติดป้ายจารึกตามโครงการตามรอยพระยุคลบาทสมเด็จพระบรมราชชนกของมูลนิธิสถานที่พระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
นอกจากจะเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้ว
ยังช่วยทำให้เกิดการอนุรักษ์อาคารเก่าที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์เหล่านี้
รวมถึงเป็นแหล่งข้อมูลของผู้สนใจประวัติศาสตร์ และยังช่วยส่งเสริมและสร้างความเข้าใจระหว่างคนไทยและคนอเมริกันมากยิ่งขึ้น ชัยรัตน์ ถมยา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากเมืองเคมบริดจ์